สภาพอากาศคือมันมีปัจจัยที่ทำให้บ้านเราตอนนี้ฝนตกหนักเลย
หลายคนสงสัยเข้าหน้าร้อนแล้วทำไมฝนตก
ช่วงรอยต่อระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนมาแบบนี้

นี่คุณดูนี่ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจริงฉบับห้าต้องออกสิบเอ็ดโมง
แต่เมื่อกี้ตอนเบรกที่ฉันเข้าไปดูคือยังเป็นฉบับสี่อยู่นะ

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สี่แบบนี้ครับ
เบงกออยู่ไหนก็ใกล้พม่านะคุณนะ
มีผลกระทบต่อประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม

โดยพายุตัวนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือนะครับ
ค่อนข้างตะวันตกเล็กน้อยนะครับ
และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมา
ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม

คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
ก็ทำให้ลมที่อยู่บ้านเรามันมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ

บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันออก
คือฝั่งทะเลอันดามันต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ
ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกขออภัยฝั่งตะวันตกนี่คืออันดามันนะฮะ
ส่วนฝั่งตะวันออกก็คืออ่าวไทยเนี่ย
ตกทั้งสองฝั่งเลยอ่าวไทยกับอันดามันนะครับ
ขอให้ระมัดระวังเนื่องจากมีฝนฟ้าขนอง
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองในทะเลก็จะมีคลื่นลมแรงด้วยนะครับ
คลื่นนี้อาจจะสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนเรือเล็กฟังไว้ก่อนเลยนะฮะ
งดออกจากฝั่งในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมวันพรุ่งนี้ครับ

ล่าสุดเราไปสำรวจตรวจสอบที่พังงาคุณ
ที่พังงามีพายุมีลมพัดแรงที่อำเภอตะกัวทุ่ง
อำเภอคุระบุรีอำเภอกระโปรงและอำเภอตะกัวป่า
รวมถึงอำเภอท้ายเหมืองคุณดูสิ

ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะฮะ
รองเถลิงศักดิ์นุษย์ประหารได้สั่งการให้ฝ่ายปกครอง
โดยงานด้านสาธารณภัยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

แล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์ด้วย

แล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย

และหากประเมินว่าจะเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่โดยด่วนนะครับ
นี่พายุลมพัดแรง

โอ้โหผ้าบงผ้าใบเนี่ยเอาไม่อยู่เลยฮะ

แล้วดูลูกค้าที่คนที่รับประทานอาหารอยู่

นั่งอยู่ที่โต๊ะไม่ได้แล้วต้องมายืนหลบฝั่งนี้
เพราะว่าดูสิพอผ้าใบกันสาดมันเปิดเนี่ย
พวกแบบพายุข้างในฝนมันก็เข้ามาใน

กลัวหลังคามันเปิดหลังคาปลิวมันปลิวได้นะคุณนะ
เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เหตุการณ์แล้วก็เขียนข้อความว่าอะไรคุณ
ขออนุญาตอ่านคุณแบบนี้น่ากลัว
ชิบหายเขาเขียนแบบนี้เลยมันน่ากลัวจริง
มาแป๊บเดี๋ยวดาเมจแรงมากใช่ไหม ใช่ค่ะ

ลมพัดแรงจนผ้าใบแทบจะต้านไว้ไม่อยู่
แม้พนักงานร้านจะไปช่วยกันยืนจับยังเอาไม่อยู่เลย
พนักงานบางคนต้านแรงลมไม่ไหวด้วยซ้ำ
ต้องปล่อยแล้วก็วิ่งหนีเข้ามาในร้านฮะ
ส่วนผู้ใช้บริการยืนหลบกันหมดเลย
แล้วก็มีคนกรีดร้องบ้างบางคนนะคุณนะ
กลัวนะฮะแล้วก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

คุณผู้ชมฮะฝนตกแบบนี้ต้องระมัดระวัง
รายงานกันเข้ามาเยอะนะว่าพื้นที่บ้านของท่านเนี่ย

ใช่ค่ะนี่ดิฉันดูการคาดการณ์ฝนตกวันนี้เนี่ย
ภาคอีสานสามสิบเปอร์เซ็นต์ภาคเหนือภาคกลางเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครนี่เยอะหน่อยนะ
ภาคใต้หนักสุดเลยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม